ไปดูเหตุไฟไหม้กันเลยนะคะเพราะช่วงนี้ลมก็แรงด้วย
อากาศก็ร้อนแล้วก็แห้งค่ะมีคนไปจุดไฟเผาย่านะคะ
แต่อย่างที่บอกไปว่าสภาพอากาศมันแห้งแล้วมันก็แรงมาก
ซึ่งเป็นโกดังเก็บขวดแก้วแล้วก็ไม้
ของบริษัทผลิตขวดรายใหญ่ในภาคอีสาน
สภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
เพลิงไหม้ครั้งใหญ่เลยนะคะ
มีควันดำถมึนเปลวเพลิงโหมกระหน่ำลุกไหม้
โกดังเก็บขวดแก้วแล้วก็ไม้ของบริษัทขอนแก่น

บริษัทนี้เป็นบริษัทผลิตขวดแก้วรายใหญ่เลยนะคะของภาคอีสาน
ตั้งอยู่ริมถนนสายขอนแก่นมหาสารคามอำเภอเมืองขอนแก่น
เจ้าหน้าที่ต้องอบพยพพนักงานออกนอกพื้นที่ค่ะ
ขอรถดับเพลิงมากว่ายี่สิบคันเข้าไประงับเหตุ
แต่ว่าการปฏิบัติงานเป็นไปอย่างยากลำบากมากนะคะ
เพราะในกระรังเนี่ยมันมีทั้งไม้แล้วก็ขวดแก้วมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ลมก็แรงด้วยเปลวไฟก็เลยลุกลามไปอย่างรวดเร็ว
ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าค่ะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้
คุณผู้ชมดูสิควันเยอะมากอันนี้ควันสีขาวนี่ก็คือไฟเริ่มดับแล้วนะคะ
ถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นคนมีใครไม่รู้แหละไปจุดไฟเผาขยะและเศษกิ่งไม้ค่ะ
และอย่างที่บอกว่าลมมันแรงค่ะมันก็เลยพัดสะเก็ดไฟเนี่ย
ปลิวไปในพื้นที่โกดังเก็บขวดแก้วและเศษไม้ของบริษัทแล้วไฟก็ลุกไหม้เลย
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่ตลาดเก่าชุมชนท่าขุนนางในอำเภอเมืองลบบุรี
ไฟไหม้อาคารพาณิชย์สามชั้นที่เป็นร้านจัดดอกไม้แล้วก็ลูกโป่งในงานพิธีค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงนะคะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ตรวจสอบแล้วพบว่าต้นเพลิงเนี่ยเป็นแผงคัทเอาท์บนชั้นสองของตัวอาคารค่ะ
การว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร